ดูข่าวนี้กันหน่อยนะคะที่นครราชสีมามีรปภคนนึงค่ะจริงๆหน้าที่เขาคือต้องดูแลตรวจตรารักษาความปลอดภัยเนาะ

แต่รปภคนนี้นะคะเขามีกระบองเป็นกระบองไฟพลาสติกสิ่งที่เขาใช้ก็คือเอากระบองเหล่านี้ไปเขี่ยกระโปรงนักเรียนหญิงแล้วก็เอาไปจิ้มอวัยวะเพศนักเรียนด้วย

โอ้โหพ่อค้าแม่ค้าแถวนั้นเห็นกันหมดนะคะแล้วก็ผู้ปกครองเด็กเนี่ยมารุมเอาเรื่องกันค่ะ
ตอนนี้นะฮะก็มีรถตำรวจนะฮะ มาที่เกิดเหตุแล้วนะฮะ
นี่ครับพ่อแม่พี่น้องดูนะฮะเนี่ยนักเรียนนะเต็มเลย ผู้ปกครอง ผู้ปกครองของเด็กนักเรียนนะครับ
มาที่โรงเรียน ชุมชนนะฮะเนี่ยตอนนี้คนเต็มเลย นะครับ ถ่ายคลิปกันอยู่นะฮะ ตอนนี้ นี่นี่นี่
เดี๋ยวดูก่อนนะฮะอืม นี่นะฮะ ตอนนี้พ่อแม่พี่น้องเข้ามาร้องเรียนกันเยอะแยะเดี๋ยวเดี๋ยวลองลองคุยกันดูแล้วกันเนาะว่ามันเป็นยังไง
นี่คือนายจิรษักกรองแก้ววัยสามสิบเก้าปีนะคะรปภบริษัทเอกชนนะคะ
ก็โอ้โหนั่งหน้าซิดเลยนะคะเพราะว่ามีผู้ปกครอง
พ่อค้าแม่ค้าครูอาจารย์นักเรียนแล้วก็เจ้าหน้าที่สำนักงานชล
ประธานเกือบร้อยคนน่ะเขามารวมตัวเอาเรื่องกันอยู่หน้าสำนักงานชล
ประธานที่แปดค่ะโดยแม่ค้ายืนยันเป็นเสียงเดียวกันเลยนะว่า
รอปภคนนี้ นายจีรศักดิ์เนี่ยเอากระบอง
เปิดกระโปรงเด็กแล้วก็จิ้มไปที่อวัยวะเพศเด็กหญิงหลายคนด้วย

เนี่ยคนนี้ ใช่ครับ เด็กเรียกมาถามเด็กได้เลยครับเป็น เด็กเป็นรายบุคคล เด็กบอกว่าโดนเขาอะเอาไม้ไม้สี
แดงเอาโดนเอาสีแดงอะ
ถามว่ามีอะไรก็บอกว่าโดนเลิกกระโปรง
เมื่อวานนี้ อันนี้ก็มีเด็กมีพยานหลักฐาน
แล้วก็มีเด็กคนโตก็เจอก็เจออีก
ก็เหมือนก็บอกว่าแบบว่าเหมือนมองแล้วก็ทำแบบยิ้มให้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาก็วิ่งไปฟ้องป้าป้าอีกคนนึงแล้วเขาบอกเดี๋ยวมึงเจอกู
อันนี้ก็คือร้องไห้เลยแบบคนโตเลย
เปิดเปิดกระโปรง แล้วก็ไป ใช่ ใช่แล้วก็ถามเด็กว่า
ใส่กางเกงใน สี อะไร ใส่ กางเกงในสีอะไรเจอหลายคนมาก
โอ้โห นี่คุณเป็นรปภแบบไหนอะเนี่ย
นอกจากจะไปทำอะไรที่มันไม่ดีแล้ว
ยังไปถามเขาอีกว่าใส่กางเกงในสีอะไรมันใช่ธุระมันน่าไหมคะ
ตอนแรกเขาปฏิเสธนะบอกว่าไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำอย่างที่ถูกกล่าวหาเลยนี่กล้าสาบานด้วยนะว่าไม่ได้ทำ
ผมเพิ่งมาเป็นรอปภได้สี่วันเท่านั้นเองอะ

เพราะสุดท้ายแล้วตำรวจเค้นสอบปากคำอยู่ชั่วโมงกว่า
สารภาพค่ะทำจริง
เอากระบองเปิดกระโปรงนักเรียนหญิงจริง
หอกล้อเท่านั้นเองโอ้โหคุณคะอันนี้เรียกหยอกล้อเหรอคะ
คุณต้องไปนั่งไล่อ่านตัวบทกฎหมายใหม่เลยนะ
หรือว่าคือยังไงล่ะใครเขาหยอกล้อกันแบบนี้เหรอคะ

ถ้ามีคนหยอกล้อกับลูกสาวคุณแบบนี้เนี่ยคุณจะรู้สึกยังไงบ้าง

กระทำอนาจารย์เด็กหญิงอายุไม่เกินสิบสามปี
แล้วก็ส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายเรียบร้อยเลยค่ะ